นักเรียนนั่งดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะได้เวลาเรียนกันแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาววันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
พรุ่งนี้วันที่สิบธันวาคมนอกจากจะเป็นวันรัฐธรรมนูลแล้วยังเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลด้วยคุณผู้ชม
เรื่องความเท่าเทียมกันในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องตระหนักนะคะ
เช่นเดียวกันกับเรื่องของสภาพอากาศเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยเช่นกัน
แต่ว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะอยู่ตอนบนตอนกลางเนี่ยหนาวแล้วก็เย็นกันจัดจัดกันไปเลยนะคะ
บางพื้นที่อุณหภูมิติดลบแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเรียกว่าจนเย็นจนทำให้เกิดน้ำค้างแข็ง
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูตรวจสอบอากาศกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่บริเวณประเทศไทยนะคะก็ยังคงเห็นว่าเป็นพื้นที่โปร่งโล่ง
ไม่ได้มีเมฆมาปกคลุมคือไม่ได้สังเกตเห็นสีไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีส้มนะคะ
พื้นที่โปร่งแบบนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ
บางพื้นที่เนี่ยเรียกว่าแห้งแล้วก็ร้อนปะปนผสมกันไปนะคะ
อากาศช่วงเช้าเนี่ยจะเย็นจะหนาวจัดช่วงสายก็จะร้อนขึ้น
แล้วก็เย็นค่ำก็จะอุณหภูมิลดต่ำลงอีกที
ปัจจัยหลักก็ยังคงมาจากมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
ที่อยู่ทางตอนบนนั้นปกคลุมประเทศไทยอยู่
แต่ขณะเดียวกันยังคงมีอีกหนึ่งปัจจัยอากาศ
ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยเนี่ยนะคะ
ยังคงปกคลุมพื้นที่นี้แต่เบาลงแล้วคุณผู้ชม
ทำให้ฝนตกลงประมาณแค่ร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นเองนะคะ
ภาพรวมแล้วก็เลยทำให้โดยรวมนะคะ
คลื่นของภาคใต้เนี่ยลดต่ำลง
ถ้าหากดูพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
จากคลื่นสูงสี่เมตรตอนนี้ประมาณสัก สองถึงสาม เมตร
ไม่มีปัญหาเรื่องฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงจะต้องจับตาดูเรื่องของ
สภาพอากาศที่จะแปรปรวนด้วยเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยา
ยังคงมีประกาศเตือนออกมาฉบับที่สิบสามนะคะ
ว่าจะมีอากาศเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน
ขณะที่ตอนล่างก็ยังคงมีฝน
เย็นขนาดไหนคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะหลายพื้นที่ค่ะ
เกิดน้ำค้างแข็งแล้วก็จากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาที่เราตรวจสอบ
แล้วก็ขึ้นเป็นข้อมูลกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยนะคะดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
เรียกว่าอยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียสนะคะเช่นกันกับที่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
แล้วก็ภูเรือจังหวัดเลยส่วนพื้นที่อื่นอื่นนะคะ
แถบจังหวัดภาคอีสานก็เช่นกันอย่างขอนแก่นนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศาเซลเซียสนะคะหรือถ้าขยับลงมาที่ภาคกลางนนทบุรีเนี่ยนะคะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครยังอยู่ที่อากาศราวๆนี้นะคะ
คุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้คือจันทร์อังคารพุธอุณหภูมิจะยังคงคงอยู่สภาพนี้
ยังคงลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสแต่หลังจากพุธไปแล้ว
อุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วจะเริ่มอุ่นๆกลับมาแล้วจนกระทั่งถึงช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะคะ
อากาศก็จะอุ่นขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมเตรียมให้ดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอากาศลดต่ำลงอุณหภูมิลดต่ำลงอากาศเย็นนะคะ
หรือจะร้อนขึ้นก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือเรื่องของการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องของความสุขในห้องเรียนของเด็กแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยก็มีคนใจดีนะคะจะมามอบความสุขให้กับน้องเพื่อที่จะได้คลายหนาวคลายความอุ่นกันด้วย
จะเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวรอดูดีกว่าดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ